ปกติแล้วถ้าเราหิวเราต้องกิน หรือว่าบางคนอาจจะใช้วิธีการกินในการกินแก้เครียด
กินทั้งวันทั้งคืนหรืออะไรแบบนี้ ทีนี้มันมีหนุ่มคนนึงค่ะที่นครศรีธรรมราช ไม่รู้ว่าเขาเครียดหรือเปล่าหรือว่ายังไง
แต่ที่แน่ครอบครัวแล้วก็คุณพ่อเนี่ยออกมาร้องขอความช่วยเหลือเลย
เพราะว่าลูกชายเนี่ยกินทั้งวันทั้งคืนและมีอาการแปลกๆคือทุกครั้งเวลากินเข้าไปจะอาเจียนออกมา
คืออยู่ไม่ได้เลยอะค่ะสุดท้ายแล้วคุณพ่อก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนจะมีเอ๊ะเป็นเป็นอะไรอยู่สิงอยู่ในร่างเขาไหมหรือยังไง ใช่คุณพ่อเขาคิดแบบนั้นเดี๋ยวลองดูนาทีเกิดเหตุหน่อยค่ะ ผีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ

ไปให้เมื่อวานพอดื่มเข้าไปปุ๊บตอนแรกเหมือนจะมีอาการดีขึ้นแต่จู่ๆก็มีอาการประหลาด
ขึ้นมาอีกคือไม่หายสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่นะคะนายสำรวยแล้วก็นางอารีค่ะ
ก็เลยเข้ามาร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนขอความช่วยเหลือจากหมอปลาหน่อย
เพราะว่าลูกมีอาการประหลาดแบบนี้แหละทรมานมานานนะคะ
ทำงานทำการไม่ได้ในขณะที่ญาติญาติก็เชื่อว่า
ไอ้ที่อาการประหลาดประหลาดแบบนี้เป็นเพราะว่ามีผีอยู่ในตัวหรือเปล่า
เขาคิดแบบนั้นเขาคิดแบบนั้นนะคะ
ขณะที่โบราณก็เขาเขาเชื่อตามโบราณนะว่าอาจจะมีสิ่งแปลกปลอมมีวิญญาณผีสางนางไม้อยู่ในตัวเขาหรือเปล่า
ก็เลยมีอาการแบบนี้นะคะก็เลยอยากจะให้หมอปลาเข้าไปช่วยหน่อย
ทีนี้ล่าสุดหมอปลายังไม่เข้ามาเราก็เลยไปสอบถามด้านของหมอก๊อฟก่อนค่ะ
นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลนะคะบอกว่าอาการแบบนี้
มันเป็นอาการของคนที่มี โรคแบบกินไม่ หยุด คุณพ่อคุณแม่ร้อนใจมาก เลยนะครับ ถึงขนาดต้องร้อง
คือมันเกิดขึ้นจากหลายสาเหตุด้วยกันนะ
แล้วก็ถ้าใครที่มีอาการแบบนี้ค่ะกินทั้งวันทั้งคืนหรืออะไรแบบนี้
ก็อาจจะเสี่ยงเรื่องของโรคภัยหรือว่าอันตรายต่างได้

แล้วก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจร่างกายต่อไปด้วยนะคะ กินเยอะๆกินมากๆแล้วมันคือ
หรือโรคกินไม่หยุดนะครับเอ่อ Binge Eating Disorder บี อี ดี นะครับโดยพอผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้นะครับ
เนื่องจากกินเยอะน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นเร็วนะครับก็จะเสี่ยงต่อภาวะเหนื่อย
ไม่ทราบสาเหตุครับแต่มักจะสัมผัสกับเรื่องของโรคอ้วน
เรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์เรื่องของการที่เครียดแล้ว
พฤติกรรมคือเครียดแล้วกินนะครับโรคซึมเศร้าโรคไบโพล่า
หรือมีความผิดปกติของโรคทางเดินอาหาร หรือว่าโรคมะเร็งบางชนิดนะครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตให้หลีกเลี่ยงโรคนี้
นะครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดไม่นอนดึกนะครับ
นี่ก็เป็นข้อมูลจากคุณหมอที่ให้มานะคะ
ซึ่งครอบครัวก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนในเรื่องของการพบแพทย์แผนปัจจุบันด้วย
แต่เห็นบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือครอบครัวหาวิธีการในการรักษาแบบเยอะมาก
จะเรื่องของการไปหาหมอตรวจแล้วตรวจอีกก็ไม่รู้สาเหตุ
หรือไปหาหมอศัยศาสตร์กว่าสองร้อยสำนัก
หรือแม้กระทั่งหมดเงินรักษาเป็นแบบหลากหลายแสนบาทเลย
ก็ยังไม่หายเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับสู้นะส่วนเราเองก็ต้องไม่เครียด

เพราะว่านี่ก็เริ่มจะกินไม่หยุดแล้วเหมือนกันนะฮะก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย